คุณผู้ชมเสาห้าเสาห้าเสาห้าเขาว่าเป็นวันดีใช่ใช่เลิกดีที่ผ่านมาโอ้โหมีวัดวัดหนึ่งครับ
โอ้โหมีพิธีพุทธาพิเศษนะยิ่งใหญ่อลังการเลยเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศกันหน่อยที่วิหารหลวงพ่อพระนอน
วัดราชประคองธรรมจังหวัดนนทบุรีนี่พาไปที่นี่นะครับพระอาจารย์ตีเจ้าอาวาสวัดราชประคองธรรมเนี่ย
ก็ร่วมกันกับโทนบางแคเซียนพระชื่อดังจัดพิธีพุทธาพิเศษวัตถุมงคลเหรียญโภคทรัพย์นางกวักหลังพระศิวลี
คือเขาว่ากันว่าจะเป็นเหรียญเรียกลาบ ว่ากันแบบนี้นะ
ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อแย้มวัดไร่ขิงเป็นประธานในพิธีนะแล้วก็ยังมีพระอาจารย์แป๊ะวัดสว่างอารมณ์ไง
แล้วก็มีเกจิชื่อดังเนี่ยร่วมงานนี้กว่าสิบรูปนะครับ
ซึ่งวัตถุมงคลเหล่านี้ก็ได้เปิดให้ผู้ที่มีจิตศรัทธาได้เช่าบูชานะ
รายได้ทั้งหมดเนี่ยจะนำไปสร้างสาราสวดบำเพ็ญกุศลศพยากไร้
ของทางวัดราชประคองธรรม
และจะจัดซื้อรถพยาบาลมอบให้กับมูลนิธิสยามนนทบุรีด้วยนะครับ
ให้มองแบบนี้เป็นการร่วมกันทำบุญได้ของศักดิ์สิทธิ์ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กลับมา
แต่เราได้ร่วมกันทำบุญเพื่อสร้างสิ่งดีให้เกิดขึ้นภายในวัดนะครับ

ธนุบำรุงศาสนาเงินเล็กน้อยไป
สบายอกสบายใจที่ช่วยเหลือกันด้วย